ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ฉันไม่แน่ใจนะคะว่า
กลุ่มคนสองกลุ่มเนี่ยเข้าไปเก็บกฎหรือว่าเครียดอะไรมา
คนหนึ่งมาเดี่ยวอีกคนหนึ่งมาเป็นกลุ่ม
คุณผู้ชมค่ะมาเดี่ยวค่ะขับรถไปจอดกลางสี่แยกเลยนะคะเป็นผู้ชาย
แล้วเปิดรถลงมา
ชูกำปั้นแสงสุดท้ายเพลงพี่ตูนกลางวันแสก
กลุ่มที่สองเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูแต่เอาที่แน่
ผิดกฎหมายทั้งคู่ค่ะไปดูเคสแรกก่อนนะคะ
สี่แยกโคสิงพี่น้องโอ้โห

ขนาด สุดจัด
แล้วเขาก็ไปครับ คืออะไร

เออ คนที่ถ่ายคลิปก็คงตั้งคำถามเดียวกับ

โอ้โหต้องการอะไรแล้วทำทำไม
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่
สี่แยกไฟแดงในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
เราไปตรวจสอบพิกัดแล้วพบว่า
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณสี่แยกไฟแดง
ขวงสิงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตอนนี้ตำรวจนะคะกำลังตรวจสอบอยู่ว่า
ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงมาก่อเหตุ

เพราะว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้คุณหยุดรถเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
ผิดกฎหมายนะอยู่ก็จะจอดคิดจะจอดก็จอดไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะเอาล่ะเคสแรกผ่านไปเคสที่สองจัดมาค่ะ
เกิดขึ้นที่เชียงใหม่เช่น เดียวกันแต่คราวนี้เย้ย เคอร์ฟิวจ้า ชะนี ตัวใหม่แห่งการเกาะเสา ไฟฟ้าอยู่
รูดเสากันให้เห็นเห็นแบบนี้ค่ะเคสสองมากันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ
ทั้งสาวแท้สาวเทียมสาวประเภทสองค่ะคุณผู้ชม
เอาเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อันนี้ตัวใหม่กำลังเกาะเสาไฟฟ้าอยู่
คุณ ขึ้นอีก
กันอะมึงกลางไฟแดง โคตรเกินอะ

ตำรวจอยู่นี่นะโคตรเกิดอะ ปอ
ยัง อายเปิ้ล โคตรเกิดเลยอะได้เกิดแน่
แล้วจะบอกว่าพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันทศิลป์ผู้การจังหวัดเชียงใหม่
เห็นทั้งสองคลิปแล้วกำลังจะให้คุณได้เกิดแน่
เป็นป่าดันให้เกิดเลยแหละ คุณผิดกฎหมายค่ะ
โดยเฉพาะเคสสองนี่ผิดเรื่องของพรกรฉุกเฉินด้วยนะคะ
ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
พิกัดจุดที่สองที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณสี่แยกดอนแก้ว
ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ทั้งคู่นะคะ
อย่าทำตามนะคะคึกขนองเหรอวัยอยากรู้อยากลองเหรอ
ไม่ได้นะอย่าทำนะคะ ลองในสิ่งที่ควรลองแล้วกันนะคะ